ต่อเนื่องจากคุณเขมสอนแต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคนละจุด เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแถวแถวปากซอยถนนมิตรไมตรีสาม เป็นนักเรียนนักศึก ค่ะ ค่ะ
ษาสองสถาบัน ไม่ใช่ว่ามีเรื่องกันมาก่อนนะครับ เรื่องของเรื่องที่เขาไปก่อเหตุคือยิงคู่
จากว่ารุ่นพี่เนี่ยสั่งสอนและอบรมเอาไว้ใช้คำว่าสั่งสอนอาจจะไม่ถูกด้วยซ้ำ

ถ้าเจอเมื่อไหร่นี่คือศักดิ์ศรีระหว่างสถาบัน

พอเจอปุ๊บก็มีการชักปืนออกมายิงแหละครับ
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ก็ถือว่าเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้น
ล่าสุดตำรวจนครบาลหนองจอกจับเยาวชน สาม คนที่ก่อเหตุ
ยิงนักศึกษาต่างสถาบันจนบาดเจ็บได้แล้วนะครับ
พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
วันนี้แถลงข่าวจับกลุ่มเยาวชนสามคน
เป็นนักศึกษาอาชีวะสถาบันแห่งหนึ่งย่านหนองจอก
หลังร่วมกันใช้ปืนลูกซองสั้น
ยิงใส่นักศึกษาอาชีวะซึ่งเป็นนักศึกษาต่างสถาบันครับ
บริเวณปากซอยมิตรมัยตรีสาม
สอบสวนแล้วทั้งหมดรับสารภาพบอกว่า
ตอนที่ขี่รถจักรยานยนต์กลับมาจากเรียนหนังสือ
พอขี่ผ่านมาเจอคู่อริต่างสถาบัน
ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยสวนกัน

พอเห็นเท่านั้นแหละครับคุณผู้ชม
ชักปืนลูกซองสั้นแล้วก็ยิงใส่ทันทีหนึ่งนัด
มีผู้บาดเจ็บสี่คน

มือยิงเนี่ยก็หลบหนีไปอยู่ภายในซอย
ใกล้เคียงกันกับจุดที่เกิดเหตุ
แล้วตำรวจตามมาจับกลุ่มตัวได้
พอสอบถามไปมาครับยอมรับบอกว่า

เพราะถูกรุ่นพี่ย้ำแล้วก็บอกอยู่เสมอว่า
ถ้าหากเจอนักศึกษาต่างสถาบันเมื่อไหร่
ลงมือทำร้ายทันทีเพราะนี่คือศักดิ์ศรีระหว่างสถาบัน

อารมณ์ชั่ววูบถ่ายทอด ในสิ่งที่มันไม่ ไม่ดีไม่ปรับไม่แก้

เด็กพวกเนี้ยซื่อๆใสๆอย่างเงี้ย
เอาปืนไปยิงเขาปั๊บ ผิดแล้วตั้งแต่มีอาวุธปืน
ถ้าไปโดนเขาก็ผิดฐานพยายามฆ่า
พยายามฆ่าอัตราโทษ สิบห้าถึงยี่สิบ
จำคุกตลอดชีวิต
ครับ ถึงประหารชีวิต รับโทษสองในสาม
เสียอนาคต ฝากบอกรุ่นพี่ด้วยฮะ
อย่าให้น้องไปทำอะไรที่มันไม่ได้เรื่อง
การทำอย่างนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องดีๆ
แทนที่ท่านจะดูแลน้องๆกลับกลายเป็นการทำลายน้อง
หลังจากผู้บัญชาการตำรวจนครบาลสอบปากคำแล้ว

ก็นำตัวผู้ต้องหาไปชี้จุดที่ทิ้งอาวุธปืน
เพื่อจะนำมาเป็นของกลางประกอบสำนวนคดีครับ
นอกจากนี้ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกด้วย
นะครับว่าเดี๋ยวอีก สอง วันครับ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้จะเชิญหลายหน่วยงาน
ผู้อำนวยการโรงเรียนแต่ละสถาบัน

โดยเฉพาะการปรับเวลาเลิกเรียนไม่ให้ตรงกัน
โดยก่อนเข้าเรียนให้แต่งชุดปกติ

ภายในรั้วสถาบันของตัวเองที่เรียนอยู่
เชื่อว่าอาจจะแก้ปัญหานี้ได้ในบางจุด
ก็เดี๋ยวรอดูความคืบหน้ากันต่อไปนะครับ